คุณแม่บานเย็นรากแก่นคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ไม่เคยเล่าให้ที่ไหนฟังมาก่อนเลย
แต่จะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังเป็นที่แรก
คือย้อนกลับไปตอนที่สมัยคุณแม่บรรเย็นท้องลูกทั้งสามคน
คุณแม่บรรเย็นมีอาการกินของแปลก
ของแปลกที่ว่าคือมันแปลกจริงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ

คนกลางก็คือพี่แคนดี้เจ้าเก่าเจ้าประจำของเรา
และคนสุดท้องก็คือคุณโทนี่ใช่ไหม
และด้วยความแปลกสุดขนลุกที่เราจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือ
นิสัยของการแพ้ท้อง
คือคนแพ้ท้องเนี่ยเขาจะกินของแปลก

คือมันจะกินอะไรที่แบบยากที่คนอื่นเขาไม่กินนะคุณผู้ชม

แต่มันต่อยอดกลายเป็นความชอบ
กลายเป็นนิสัยของลูกคนนั้นไปเลย
เริ่มกันที่คนโตค่ะคุณแอนนี่รากแก่น
ตอนนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของพี่แอนนี่เยอะหน่อย
เพราะว่าพี่แอนนี่ก็คือคุณแม่ของน้องเอเอนี่ไง

แบบออร่ามากเกาหลีมาก
ตอนนี้น้องกำลังจะเดบิวต์ในฐานะบอยแบน
แม่บานเย็นเล่าว่าตอนที่ท้องพี่แอนนี่เนี่ยนะ
แม่บานเย็นเลิฟการกินหมูหันเป็นที่สุด

คือไม่รู้เป็นอะไรนะชอบกินอาหารพัฒนาคารมากเป็นพิเศษ
ฟังดูก็เหมือนจะเป็นอาการแพ้ท้องตามปกติค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะมันมีสิ่งที่แม่บรรเย็นบอกว่าแปลก
แปลกที่ว่ามันคืออะไรลองไปฟังแม่บรรเย็นดูค่ะ
คุณแม่อยากกินหมูหัน อยากกินอะไรที่ไฮโซไฮโซไฮโซ นะคะ
แล้วแอนนี่ออกมา ก็กินอยู่ประมาณนั้น
อ๋อเขาอยากกินอะไรที่แบบไฮโซไฮ

คือเกิดมาเขาก็ไม่ได้ทำตัวแบบอยู่สบายอะไรนะ
คือพี่แอนนี่เกิดมาเนี่ยก็พยายามทำมาหากิน
ก็เลยได้กินหรูอยู่สบายด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองประมาณนี้
ไม่น่าเชื่อนะว่าสิ่งที่ชอบกินจะกลายมาเป็นนิสัยของลูกในปัจจุบัน
จากพี่แอนนี่ต่อกันที่ลูกคนกลางค่ะ
นี่พี่แคนดี้ของเราคุณผู้ชมค่ะ
เห็นลุคห้าวแบบนี้บอกเลยนะจ๊ะว่า
หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยู่ตลอดจ้า
บรรเย็นบอกว่าโอ๊ยย้อนไปตอนท้องพี่แคนดี้เนี่ยนะ

อยากกินอะไรเอ่ย ลาบเลียด

โอ้โห พูดจนคอจะแตกแล้วเรือนขวัญ
เออกินแบบนี้
มันสอดคล้องมันคล้องจองกับนิสัยของพี่แคนดี้ยังไง

แคนดี้เนี่ยอยากกินลาบเลือด

แต่อยากขอลองแม่ก็เลยกินกินก้อยก้อยดิบ
แต่ในฝันแต่ในท้องฝันอยากกินอย่างนั้นเลยอยากสดน้ำเลย

แคนดี้เกิดมานี่ห้าวไหมนะห้าวมากก็กินได้ทุกอย่าง
ลุยหมดไม่สนว่าจะกินอะไรคุณผู้ชมค่ะ
คนแรกที่เราพูดถึงอาจจะเป็นเมนูที่ไม่พีคสักเท่าไหร่
แต่คนสุดท้ายหนุ่มโทนี่
แม่บานเย็นบอกว่าพีคที่สุด
เพราะสิ่งที่แม่บานเย็นอยากกินคืออะไรรู้ไหมคะ

ใช่คุณผู้ชมคือฟังไม่ผิดนะดินจริง
บรรเย็นบอกว่าเป็นดินที่ต้องขุดลงไปลึก
ลึกชาวบ้านตามต่างจังหวัดบางคนเขาก็เป็นนะ
หลังจากที่ได้ดินเป็นก้อนเหนียวแล้วเนี่ย
เขาก็จะเอามาหมกกับไฟคือมันก็จะได้กลิ่นของดินแบบหอมอ่อน
พอผ่านขั้นตอนนี้นะคุณผู้ชมค่ะแม่บรรเย็นบอกว่า
มันจะหอมน่ากิน
แล้วสมัยนั้นเนี่ยมันหากินยากด้วยนะ
ชอบกินดินแล้วมันเกี่ยวข้องกับนิสัยของโทนี่ยังไง
ท้องใหญ่นี่วิ่งลัดทุ่งไป
ไปเก็บเก็บมามาทำเอาเองมา

แล้วก็เผาเผาแล้วก็กิน

ไปนอนกับดินกินกับทราย
แล้วก็ไปตั้งเต็นต์
นอนอยู่อย่างนั้นแหละเข้าป่าดงดิบไปเลย

ก็คือฟิลแบบคนนิสัยติดดิน

อยากรู้จังเลยตอนท้องคุณพลอยอยากกินอะไร?
ตอนท้องเนี่ยพออยากกินไข่ป่าม

เหนือใช่ก็คือเอาไข่ไปย่างแล้วก็ใส่ห่อใบตอง
แต่ว่าไอ้สิ่งที่พลอยอยากกินไม่ใช่ไข่ที่อยู่ในห่อนะ
พออยากกินใบตองคุณผู้ชม

ก็กินนะคะเคี้ยวแต่ว่าก็ไม่ได้กลืนไปนะ
ก็คายออกมา เอาแค่ว่ากลิ่นซึมซับของรสชาติแล้วก็กลิ่นลงไปแค่นั้น คือว่า มันก็แปลกเนาะ

คุณผู้ชมค่ะตอนท้องหรือว่าใครมีประสบการณ์นะ
ที่ดูรายการเราอยู่อยากกินของแปลก

ส่งข้อความมาบอกหน่อยนะคะ